เป็นเสื้อที่คุณควรใส่นะครับ

ที่มีแฮชแท็กเซฟเสื้อบอลขึ้น
ว่าผู้ชายใส่เสื้อบอลไม่น่ารักหรือเปล่า
แล้วก็ติดแฮชแท็กบอกไว้ให้คิดนะครับ
ซึ่งเป็นแฮชแท็กของหญิงสาวคนหนึ่งที่มีการโพสต์ถึงเสื้อบอลนี่แหละครับ
แล้วก็มีการติดแฮชแท็กแล้วก็แคปชั่นว่าขอดูเสื้อบอลหน่อยครับ
พร้อมกับแฟนสาวคุณก้อยรัชวินก็เคยลงรูปที่ตัวเองใส่เสื้อบอล
ออกไปประชุมงานพร้อมกับเพื่อร่วมงานโดยไม่ได้นัดหมาย
และยังเคยใส่เสื้อฟุตบอลทีมชาติไทยขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ด้วย
แชมป์ไทยลีกก็เป็นคนในวงการฟุตบอลที่ออกมาติดแฮชแท็ก
เซฟเสื้อบอลเหมือนกันแล้วมีแคปชั่นว่าใส่เสื้อบอลแล้วดูดี

เพราะก่อนอันนี้มีประเด็นว่ายังไม่ได้ต่อสัญญากับปียพล
ผานิชกุลดาวเตะประสบการณ์สูงของทีมด้วยนะครับ

และวันนี้ครับพูดถึงเสื้อบอลผ่านไปแล้วนะครับ
ก็แล้วแต่ว่านาจิตตังนะครับ
ใครจะคิดอย่างไรก็ไปติดตามกันต่อได้ในโลกโซเชียลมีเดีย
แต่ว่าโปรแกรมการแข่งขันกีฬายังคงมีอยู่ครับ

มภาคตะวันออกเฉียงเหนือเจอกับธรรมศาสตร์สแตเลียน
บ่ายสองการท่าเรือเจอกับรัชพัฒน์เพชรบุรี